อันนี้นายชนสวัสดิ์อัศวเหมนะคะอดีตนายกอบจจังหวัดสมุทรปราการ
ผู้ต้องขังในคดีทุจริตเลือกตั้งปี สองพันห้า
ได้มีอาการหัวใจนะคะแล้วก็รู้สึกเจ็บหน้าอก
ก็เลยถูกส่งตัวไปยังโรงพยาบาลราชธรรมขณะถูกคุมขังอยู่
แต่ว่าล่าสุดอาการดีขึ้นแล้วนะคะ
นายวิทยาสุริยวงศ์อธิบดีกรมราชธรรมเปิดเผยว่า
ได้รับรายงานจากนายภัยศาลสุวรรณรักษา
ผู้บัญชาการเรือนจำกลางสมุทรปราการ
ว่าได้ส่งตัวนายชนสวัสดิ์อัศวะเหมหรือว่าเอ๋ชนสวัสดิ์นี่แหละค่ะ
ผู้ต้องขังในคดีทุจริตเลือกตั้งท้องถิ่นปี สองพันห้าร้อย
ที่ต้องโทษจำคุก หนึ่ง ปี หก เดือน
เข้ารักษาอาการป่วยที่ทันทะสถานโรงพยาบาลราชธรรมค่ะ
เนื่องจากผู้ต้องขังนะคะแจ้งว่ามีอาการป่วยด้วยโรคหัวใจแล้วก็เจ็บหน้าอก
เจ้าหน้าที่ราชธรรมก็เลยเร่งนำตัวไปรักษา

ก็จะต้องนำตัวกลับไปควบคุมอย่างเรือนจำกลางสมุทรปราการตามเดิม
เนื่องจากตอนนี้นายชนสวัสดิ์ยังเหลือโทษจำคุกอีกหนึ่งปีค่ะ
เขาก็มีประวัตินะเรื่องของการผ่าตัดมาแล้วนะครับ
นี่แล้วก็ติดจริง ๆ นะฮะ ตอนนี้ก็ยังอยู่ครับ